อีกหนึ่งเหตุการณ์นะฮะเป็นคลิปรถจักรยานยนต์ชนกัน
แต่ดูแล้วมันก็งงนะฮะเพราะว่าดูเหมือนว่าคนที่ถูกนั้นจะหนีทำไมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ทั้งที่กระชนเสียหายทั้งสองคันไปชมภาพก่อน
คุณผู้ชมดูจะมีอีกคันนึงเนี่ยนะฮะมาทางซ้ายไหลทาง
อีกคันหนึ่งลูกศรแดงคือตัดมาเลยจากฝั่งตรงข้าม ชนโคร่มแบบนี้
คุณผู้ชมดูแบบนี้คิดว่าเออลูกศรแดงตัดมาคงจะผิดลูกศรเหลืองทางตรงคงจะถูก
แต่ทำไมคนขับมาทางตรงเอาหนีแล้วหนีแล้วไปแล้วหนีทำไม หนีทำไมอารมณ์อีกรีบมาเอ้า
อะทีนี้ก็อะวุ่นวายล็อกคอกันใหญ่เลยทีนี้นะฮ
ไม่รู้จะหนีทำไมเหมือนกันครับนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณ
ทุ่มครึ่งที่ผ่านมาเมื่อคืนนะฮะหน้าหมู่บ้านพรามเพสนะฮะ
รถสองคันนี้ก็ชนกันอ๋อก็เป็นรถของพนัก
คือเขาเนี่ยเลี้ยวตัดมาเลยสวนเลนมาก็เหมือนจะผิดอยู่แล้วนะฮะ
ตัดถนนมาแบบนี้จะเข้าซอยหมู่บ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ประจวบเหมาะรถอีกคันหนึ่งมาทางตรงผู้ชายเสื้อสีแดงขี่มาด้วยความ
เร็วชนโครมเข้าไปล้มทั้งคู่นะครับนะฮะต่างฝ่ายต่างลุกมา
แต่ทำไมชายเสื้อแดงขึ้นมาปุ๊บคล่อมรถจะขี่ออกไปเหมือนจะหลบหนี
นะฮะทั้งคู่เองก็เนี่ยฮะยืนแบบงงงกันอยู่แบบนี้เลยนะฮะ
ตั้งตัวไม่ทันเหมือนกันแต่จังหวัดนั้นเนี่ย
เหมือนชายเสื้อแดงก็รถล้มอีกรอบนึงพยายามจะประคองรถนะฮะ
แต่คู่กรณีเองก็บอกว่าแม่มาล้มแบบนี้แล้วก็ต้องมาคุยกันหน่อย
นะฮะเพราะว่าทั้งคู่เองก็สามารถสุดท้ายล็อกคอกันไว้ไม่ให้หนี
นะฮะคลิปนี้นะฮะเพจข่าวคนนนท์เขานำไปโพสต์เอาไว้แล้วบอกว่า
มีการฉุดยื้อกันอยู่สักพักหนึ่งแต่ไม่รู้ว่ามันมันยังไงต่อ
จบลงยังไงก็ยังไม่ทราบเคลียร์กันได้ไหมหรือว่ามีใครบาดเจ็บ
แต่ที่แน่ตอนหลังเนี่ยก็มีตำรวจเข้ามาเคลียร์จุดนี้แล้ว
นะครับชาวเน็ตก็ไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะมากมาย
โดยเหตุการณ์นี้ที่จริงแล้วก็เหมือนกับว่าประมาทร่วมแล้วครับ
หลังจากเกิดเหตุก็ควรจะมีน้ำใจถ่ายถามกันเจ็บไหมเป็นอย่างไรอะไรยังไง
เสียหายกันก็พูดคุยกันตกลงกันไปไม่ต้องไม่ต้องหนีแบบนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบานปลาย
นะฮะแล้วก็อาจจะมีคนเจ็บมากขึ้นก็ได้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันนะฮะ